เรื่องของหน้าฝนพอมันมาแล้วเนี่ยสิ่งที่มาด้วยอีกอย่างก็คือ
สิ่งที่มาตามฤดูกาล ของกินไงเห็ด ถูกต้อง
เห็ดมันมาตามฤดูการของมันเอ้าวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูที่ทำจากเห็ด
ว่ามีอะไรที่น่ากินกันบ้างเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปดูกันเลยครับ
เมนูแรกวันนี้เอาใจสายแซ่บกันหน่อยล่ะครับ
กับเห็ดที่หาทานได้ง่าย
อย่างเห็ดนางฟ้าที่เอามาปรุงรสแบบจี๊จัด
กลายมาเป็นน้ำพริกเห็ดนางฟ้านั่นเองล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะทำน้ำพริกได้นั้น
เราก็ต้องมีวัตถุดิบหลักกันซะก่อน
นั่นก็คือเห็ดนางฟ้า
ซึ่งเราต้องเลือกดอกเห็ดที่สมบูรณ์
จากนั้นก็นำมาฉีกเป็นเส้นฝอยแล้วก็นำไปตากให้แห้ง
พอเห็ดแห้งแล้วก็นำไปทอดให้สวยงาม
ส่วนเครื่องปรุงก็มีแค่น้ำมันพืชกระเทียมเจียวหอมเจียว
เกลือน้ำตาลน้ำมะขามน้ำปลากะปิพริกแห้ง
เมื่อส่วนผสมครบแล้วก็เริ่มผัดส่วนผสมต่างให้หอม
จากนั้นนำเห็ดนางฟ้าทอดที่สับละเอียดลงไปผัด
และปิดท้ายด้วยกระเทียมเจียวคลุกให้เข้ากัน
เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกเห็ดนางฟ้า
ที่พร้อมรับประทานได้ทันที
หากทานไม่หมดก็สามารถเก็บไว้ได้นานถึงสองเดือนเลยทีเดียวนะครับ
ไปต่อกันที่เมนูเด็ดขวัญใจของใครหลายคน
กับห่อหมกเห็ดแครง

โดยเครื่องแกงที่ใช้ก็ทำแบบง่าย
โดยใส่กะทิและต่อไข่ลงไป
ในเครื่องแกงที่มีตะไคร้พริกแห้งขมิ้นกระเทียมใบมะกรูดและเห็ดแครง
จากนั้นก็คนคนให้เข้ากัน
พอส่วนผสมเข้ากันจนได้ที่แล้ว
ก็นำใบชะพรูหรือใบโหระพา

แล้วนำห่อหมกเห็ดแครงมาใส่
ปิดหัวปิดท้ายให้เรียบร้อย
เคล็ดลับความอร่อยก็คือ
การนำไปย่างด้วยไฟอ่อน
สาเหตุที่เราใช้การย่างแทนการนึ่งก็เพราะว่ากลิ่นหอมของใบตอง
เวลาย่างจะผสมไปกับเห็ดทำให้รสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้นนั่นเองล่ะครับ
พอสุกแล้วก็นำมาทานกับข้าวสวยร้อน
สุดเลยนะจะบอกให้
เพราะเนื้อเห็ดนั้นจะให้รสสัมผัสที่คล้ายกับหนังไก่
ที่มีความหนึบนั่นเองล่ะครับ
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเพื่อไปหาเห็ดเพาะ ซึ่งเห็ดเพาะที่ได้มาเราก็จะเอามาทำแกงเห็ดเพาะใส่หน่อไม้
แค่ฟังชื่อก็น้ำลายยายไหลย้อยแล้วล่ะครับมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า
ขั้นแรกนำเห็ดไปล้างให้สะอาดจากนั้นก็ขันใบย่านางหั่นหน่อไม้ตำพริกเตรียมพร้อมตั้งเตา
จากนั้นก็ใส่ใบย่านางลงไปในหม้อเมื่อเดือดได้ที่ก็นำเห็ดเพาะลงไปในหม้อ
ต้มสักพักก็นำหน่อไม้ใส่ลงไปใส่พริกที่ตำตามลงไปจากนั้นก็นำปลาร้านัวใส่ในหม้อร้อน
ตามด้วยเครื่องปรุงรสตามใจชอบเมื่อทุกอย่างสุกได้ที่ก็พร้อมตักทาน
เห็ดพอจะมีความกรุบกรุบเมื่อเคี้ยวเห็ดจะแตกในปาก
ถือเป็นเสน่ห์ของเห็ดเพาะนั่นเองล่ะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมกับเมนูเห็ดที่เรานำมาให้ดูกันในวันนี้
บอกเลยว่าเห็ดเนี่ยถือเป็นอาหารเพื่อสุขภาพอีกชนิดหนึ่ง
ที่ตอนนี้หลายคนหันมารับประทานกันมากขึ้น
เพราะหาทานง่ายและราคาไม่แพง
แถมยังสามารถนำไปทำได้หลากหลายเมนูอีกด้วยนั่นเองล่ะครับ